คุณผู้ชมคะสงสารอาม่าคนนี้มากเลย

อย่างที่เรารู้อะค่ะพอคนสูงวัยอะเนาะ

แกก็เห็นน้องชายนอนสมไม่ลุกจากเตียงมา

น้องไม่สบายตัวเองก็ไม่แข็งแรงพอ
ที่จะพาน้องไปหาหมอหาหมอ

ก็นอนเฝ้าศพน้องชายอยู่นั่นน่ะสามวันเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านในซอยพุทธบูชานะคะ
ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้น
จุดที่พบศพก็คืออยู่ชั้นล่างตรงนี้เลยนะคะ
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้านเนี่ยก็เจอกับร่างของผู้ตาย
คือนายสมชาตินะคะก็คือขึ้นอืดแล้วอะค่ะ
อยู่บนโซฟาน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันแล้ว
ในบ้านเจอคุณยายวันธนานะคะ
หรือว่าอาม่านี่แหละที่เขาเรียกกันคนแถวนั้นนะคะ
คุณยายวันทนาแกอายุแปดสิบสองปีแล้วค่ะ
เป็นพี่สาวแท้ของคนตายและแกก็ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ด้วย
นอนอยู่บนเตียงข้างศพน้องชายนะคะ
ไม่รู้จริงว่าน้องแกไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
ครั้งแรกที่อาสาสมัครกู้ภัยเดินไปตรวจสอบในบ้านอะ

หนูเงียบ
น้องยายหลับอยู่เดี๋ยวน้องยายตื่น
อาม่าแกเอาผ้าห่มสีขาวมาคลุมทับร่างน้องชาย

เช็ดตัวให้น้องตลอดสามวันที่ผ่านมาโดยบอก
เนี่ยน้องยายไม่สบายนอนหลับมาสามวันแล้ว
ยายต้องคอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ตลอดเลย

เอาผ้ามาห่มให้หน่อย
ว่างั้น นายสมชัยเพื่อนบ้านบอกนะคะว่าสองวันก่อนเนี่ย
ญาติของคนตายบอกว่าติดต่อคนตายไม่ได้

ญาติคนเดิมโทรกลับมาบอกว่าเอ้ยติดต่อได้แล้ว
พอดีพี่สาวบอกไม่เป็นอะไรเขานอนหลับอยู่

จนกระทั่งวันนี้ญาติโทรมาหาอีกบอกว่า

เขาก็ตกใจบอกเอ้าไหนวันก่อนยังบอกไม่เป็นอะไรอยู่เลยอะ

โอ้ ตายแล้วจริงด้วยอยู่ตรงโซฟา

ป่วยเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยภาพที่เขาเห็นเขาบอก
เขายืนนิ่งอยู่หน้าประตูเลยนะคิงคือมันสะเทือนใจอะ
พี่สาวที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์เช็ดตัวให้ศพน้องชาย
เช็ดทุกวันสองวันที่ผ่านมาเช็ดทุกวัน
แกไม่รู้อะ คือเช็ดตัวทุกวันถึงขั้นที่แขนของคนตายค่ะ
ถลอกเลยเพราะว่าคือขึ้นอืดแล้วมันก็เริ่มเปื่อยเริ่มเน่าอะค่ะ
ส่วนผ้าคลุมเนี่ยแกก็เอามาคลุมให้เช็ดตัวเสร็จก็ห่มผ้า
นี้ซ้ำๆสามวันเต็มๆอะค่ะ แกเป็นคนสมองไม่ดีขนาดสีไปสองวันแล้วก็ยังเช็ดตัวจนหนังเหมือนถลอกเลย เนี่ยไม่ทราบสาเหตุขนาดคนเห็นนะจะเข้าไปบ้านเขาบ้างไง

คือมีอายุเนอะแล้วก็เนี่ย
ผมก็เลยมาช่วยเออมาดูกันเออเป็นไงช่วยได้ก็ช่วยกันไป
อีกคนนึงนะคะคุณสรศักดิ์เขาบอกว่า

เพราะอาม่าชอบสั่งของที่ร้าน

จริงตอนนั้นเขาก็ได้กลิ่นเหม็นแล้วนะคะ
ก็พยายามมองเข้าไปด้านในก็ถามอาม่า

เห็นสภาพน้องอาม่าคือลิ้นจุกปากแล้วบวมอืด
มีน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมาแล้ว
แล้วเขาก็เห็นอาม่าเดินเข้าไปเช็ดตัวให้น้องค่ะ
เขารีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาตรวจสอบเลยนะคะ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบเนี่ยไม่พบบาดแผลตามร่างกาย
และในบ้านก็ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้หรือว่าถูกลื้อค้นด้วย
ก็อาจจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวนะคะ
ก็มอบร่างให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
คือเคสนี้ที่คนเขาสะเทือนใจกันมากเพราะเขาบอกว่า
อาม่าเนี่ยแกป่วยเป็นอัลไซเมอร์อย่างที่เรารู้กัน
ไซเมอร์คือจำอะไรไม่ได้เนาะจำได้บ้างนิดหน่อย
จำเรื่องอดีตได้คืออย่างน้อยอาม่าแกจำได้อะ
ว่าคนนี้คือน้องชายแกแม้แกจะจำอะไรไม่ได้อะ
แต่ความรักของพี่ที่มีให้น้องมันไม่หายไปเลยนะ
ใครจะเข้ามาก็บอกว่าเงียบหน่อยน้องนอนอยู่

เห็นน้องไม่ลุกไปอาบน้ำไม่ลุกมากินข้าว
มันเพียนเช็ดตัวห่มผ้าให้ทุกวัน
ทุกคนเลยบอกว่าโอ้โหน้ำตาซึมเลยอะเพราะแกอยู่กันสองคนไงคะ

เสียใจด้วยครับแล้วก็ขอบคุณพลเมืองดีต่างที่ช่วยกันสังเกตนะ
หายไปหลายวันบ้านไหนมีผู้เท่าผู้แก่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน